เชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายคนคงได้ติดตามข่าวกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงเลยนะคะ
กับการจากไปจากโรคโควิดของนักคอมตลกชื่อดัง
ที่หลายคนรักและเคารพในวงการนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะได้มีการจัดพิธีชาปนกิจนะคะให้กับนคร
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายค่ะ
และทุกอย่างมีการจัดการตามขั้นตอนอย่างรวดเร็วค่ะ
ทำให้คนในครอบครัวและญาติสนิท

บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ใจหายมากจริงค่ะ
พิธีจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
มีเพียงคุณไอซ์ลูกสาวและคุณแบงค์ลูกเขยนะคะ

คนสนิทเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นค่ะที่เดินทางมาร่วมในพิธี

คุณไอซ์และคุณแบงค์ได้ให้สัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากคนไทยทุกคนเลย
ขอบคุณทีมแพทย์ที่ดูแลรักษาคุณพ่อมาเป็นอย่างดี

เธอบอกเลยว่าทำให้รู้สึกใจหายมากจริง
เพราะว่าคุณแม่ของเธอเองก็ยังคงรักษาตัว
เนื่องจากว่าป่วยด้วยอาการโควิดเหมือนกันนะคะ

ไม่มีใครมาส่งคุณพ่อได้ค่ะ
จากเธอและสามีญาติสนิทแล้วก็ไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ซึ่งหลังจากพิธีชาปนกิจนคร
คุณไอซ์และคุณแบงค์ตั้งใจบอกว่า
น่าจะสามารถประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลได้ค่ะ
แต่ก็อาจจะทำเป็นการภายในครอบครัวเท่านั้นนะคะ
ในขณะที่คนบันเทิงที่เดินทางมาร่วมงาน

แต่ทุกคนก็อยากจะมาส่งนครนะคะ
อย่างพี่หนุ่มกัญชัยค่ะพี่ตั๊กบริบูรณ์

คุณแจงภรรยาของคุณแจ๊สนะคะ
รวมไปถึงพี่ป๋องกะพลและโกติค่ะ
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าใจหายและเสียใจอย่างที่สุด
กับการจากไปของตลกที่ตัวเองนั้นรักและเคารพมากๆค่ะ

เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มาทางสายตลกอะไรอย่างนี้ครับ
แกก็จะบอกวิธีการเล่นวิธีการพูดวิธีการเข้านะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นเหมือนกับเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราอีกคนนึงอะไรอย่างนี้
แล้วแกก็จะบอกให้ไม่ต้องเกรงนะไอ้ป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

คือแกเก่งแบบจังหวะการเข้าการเล่นมันคมมาก
แล้วก็วิธีการเล่นของแกมันเป็นระดับเป็นระดับอาจารย์เลยอะไรอย่างนี้ครับ
คนนี้คือไอดอลของมนุษย์คนหนึ่งเลย
หนูรู้สึกว่าเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นลน
เพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองมาโดยตลอด
หนูรักน้านะแล้วก็ ทุกอย่างที่น้าเคยมอบให้กับหนู ไม่ว่าจะเป็นวิธีคิด หรือคำสอนต่างๆนานาหนูจะจดจำน้าไว้ ถ้าบุญบารมีที่หนูทำมาชาตินี้หรือว่าชาติก่อนหรือว่าชาติไหน
แล้วแต่ถ้ามีจริงหนูต่อตัวไอ้นาขึ้นไปอยู่ที่พบภูมิที่

สร้างความสะเทือนใจให้กับคนบันเทิงจริงค่ะ

ที่ไม่คาดคิดนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรักแล้วก็เป็นห่วงนครมากจริงค่ะ
เมื่อวานนี้นั้นเป็นพิธีชาปนกิจของนครนะคะ
ส่วนวันนี้ค่ะลูกสาวคุณไอซ์นพัชรินพร้อมสามีค่ะ
แล้วก็ญาติญาติเนี่ย ห้าถึงหก คนนะคะก็ได้เดินทางค่ะ
มาที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขนเพื่อทำพิธีเก็บอัฐิ
เรียกว่าเดินทางมาฝ่ายสายฝนที่โปรยปลายในวันนี้เลยนะคะ
โดยตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งค่ะพระสงฆ์หนึ่งรูปได้ทำพิธีสวดบังสุกุล
จากนั้นครอบครัวได้ทำพิธีเก็บอัฐิและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นคร
พิธีในวันนี้ค่ะเป็นไปอย่างเรียบง่าย
เบื้องต้นนะคะครอบครัวจะนำอัฐิไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน
เพื่อรอภรรยาของนครที่ตอนนี้นะคะยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล
รอให้หายดีซะก่อนค่ะแล้วก็รอให้ครอบครัวพร้อมทั้งหมดนั้น
ก่อนจะมีพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลนะคะส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนคร
แต่ก็จะคุยกันอีกครั้งนะคะว่าจะทำอย่างไรต่อไป
ส่วนจะนำอัฐิไปลอยอังคารหรือไม่นั้นเรื่องนี้ก็ยังคงต้องหารือกันก่อนค่ะ
เพราะว่าการจากไปของน้าเนี่ยค่อนข้างกระทันหันจริงนะคะ
หลายคนเชื่อว่ายังทำอะไรไม่ถูกนะคะ
ยังขอแสดงความเสียใจนะคะไปกับครอบครัวของน้าค่อมด้วยค่ะ